ขยิบมาอีกรุ่นนึงนี่ก็เป็นรุ่นแห่งความสวยเหมือนกัน
แล้วเสียงเขานี่นะสวยเพราะนะ
พี่ลูกนัทปนัดดาเรืองวุฒิคุณผู้ชมค่ะ

ให้เธอ ให้เธอรู้สุดใจ

ให้ดาวกระดาษนี้เป็นเพื่อนเธอ
สมัยเรียนต้องมีดาวกระดาษ
ต้นพร้อมกันกลางไม่รู้จบลงด้วยกันโอเค
ลูกนัทเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
พี่ลูกนัทปนัดดาเนี่ยดูดีขึ้นเพราะว่าน้ำหนักลดลงไปเยอะเลย
อีกอย่างที่แบบเราสังเกตคุณพี่หน้าคุณพี่เนี่ยมันมีอะไรแปลกขึ้น
เพราะว่ามันดูสวยขึ้นมากไปทำอะไรมาหรือเปล่า
พี่เขาบอกเลยว่าคุณน้องสมัยนี้เติมฟิลเลอร์ค่ะ
เติมไปเลยค่ะช่วงแก้มเอาให้มันดูอิ่มเอมนะคะ
พี่ลูกนัทบอกว่าผู้หญิงอายุสี่สิบอัพแบบพี่เนี่ย
อย่าปล่อยให้ตัวเองหน้าตอบค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูโซม
ส่วนอนาคตนะถ้าพี่ลูกนัทอายุเยอะมากกว่านี้
แล้วก็มีแพลนนะไอ้ไปดึงหน้าดึงแน่
ผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยค่ะสวยแล้วก็จะรวยเสน่ห์มั่นใจ
ทำอะไรก็มีความสุขงานเข้ารัวจ้า
ลดน้ำหนักลงไปเยอะมากค่ะแล้วก็หน้ามันตอบ
ทีนี้เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีช่วยก็ต้องเติมตรงนี้
คุณหมอขี้เก่งมากแล้วมือเบาสุดแล้วก็หน้าตาดี
ต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยนี้แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ทันเทคโนโลยี
จะทำอะไรเพิ่มไหมคะพี่นัทหรือพอแล้ว
พอแล้วค่ะถ้าจะเพิ่มหลังจากนี้คงต้องไปขึงขึ้น
สวยเป๊ะนี่สี่สิบยังสวยขนาดนี้ถ้ารับรองห้าสิบต่อให้พี่บอกว่าจะแบบดึงนงดึงหน้าสมัยนั้น
อาจจะมีเทคโนโลยีก้าวล้ำมากขึ้นอาจจะไม่ต้องเจ็บตัวมากมาย
คือพี่ลูกนัทเล่าให้ฟังว่าด้วยความที่อายุเยอะเนอะหลายคนจะเป็น
ชีกบนมันมันสูงแล้วตรงนี้มันบุ่มเข้าไป
ก็เลยเล่าให้ฟังตรงก็คือไปเติมเต็มตรงนี้แต่เทียบกับรูปเก่า
ค่ะคือใครหลายคนอายุเยอะจะเป็นนะคะก็ไปเติมตรงนี้มันก็
คือดูคลินิกดูหมออะไรให้ดีนะ

อะไรนะคะ ไม่เจอกันนานคิดถึง
นะคะก็แบบว่าไม่ห่างกันมากสักปี

ปิ๊งปิ๊งปิ๊งปิ๊ง